ตอนยอดวิว๒๗๐ล้านวิวแล้วคุณผู้ชมไม่ได้พูดผิดนะ๒๗๐ล้านวิวในระยะเวลาแค่๓ปีเท่านั้นเอง

สัยหนูเนี่ยจะต้องอยู่บนคานทองนิเวศซะแล้วละมั้งคะ ไม่รู้จะอยู่

หนูเนี่ยไม่ใช่สายนี้เลยแต่ว่าก็ชอบอยู่เหมือนกัน

มูเตลูที่ไหนถึงได้ปังขนาดนี้คะงานหลายอีหลี
ยังยังหนูยังไม่มีโอกาสได้ไปมูที่ไหนเลย
มูอยู่ค่ะมูกระทะค่ะ

แต่ว่ากวางน่ะคือเป็นขวัญใจหนุ่ม

เจอคนก็เยอะก็จริงแต่ว่าเราไม่มีเราไม่มีเวลา

แล้วไม่มีเวลาที่แบบว่าจะไป
จะไปใช้เวลาศึกษาแบบ

โทษนะคะน้องกวางสามสิบยังไม่มีผอนี่สามสิบสี่แล้ว

ไม่ให้พูดแล้วไม่พูดแล้วเรื่องอายุ
อย่ามาขิงกันเรื่องอายุเลยดีกว่านะ
สวยแบบนี้อยู่บนคานไม่นานหรอกนะ